คุณแม่โพสต์เอาไว้บอกว่าลูกชายเนี่ย

มสามโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

ลูกชายแม่ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียน

ที่คอที่อกและกลางหลัง
อาการปางตายคุณแม่บอกแบบนี้
และตอนนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ

เกิดขึ้นในโรงเรียนที่บริเวณห้องน้ำโรงเรียน

หนึ่งคือเอ๊ะเด็กมสามเขาพกมีดกันเหรอ

ช่วงกลางวันที่โรงเรียน

เราติดต่อคุณแม่ท่านนี้คุณแม่อายุ๓๕
เป็นชาวอำเภอบังรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เนี่ยค่ะเราขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะชื่อน้องบ
เรียนอยู่มสามโรงเรียนเอกชนชื่อดังเลยค่ะ
ลูกถูกแทงเมื่อวานตอนเที่ยง
คุณครูโทรไปบอกแม่ตกใจมาก
ว่าทำไมเพื่อนถึงมาแทงลูกแบบนี้

ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนที่เกาะเหตุมาก่อนด้วย

เพราะว่าคุณครูโทรบอกอีกทีนะคะ
เขาบอกว่าน้องอะคนที่ทำน้องอะ
ตัวน้องเองรังแก่เขามาตั้งแต่มหนึ่ง
มหนึ่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ คือก็ตลอดเวลา

ที่อยู่ก็แทงเลยอะค่ะ
บาดแผลมันมีอยู่สามแห่งค่ะ

ช่วงหน้าอกค่ะแล้วก็ข้างหลัง
แล้วก็จะมีตามแบบบาดนิ้วมือก็จะไม่ลึกมากค่ะ

ไปทำร้ายเพื่อนตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามเนี่ยค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนบอกเราประโยคนี้
คุณครูบอกตอนแรกค่ะแล้วก็คุณแม่พอเจอน้องของคู่กรณีนะคะ
แม่เขาก็บอกว่าน้องเก็บกฎมาว่า กระโดดถีบน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าโดนแกล้งตั้งแต่มหนึ่งกระโดดถีบมาตลอด
เราก็บอกว่ามันไม่ใช่วิสัยทัศน์ของน้องอะค่ะ อืม คือคุณแม่ก็บอกว่า
น้องเนี่ยถูกแทงช่วงพักกลางวันในห้องน้ำถูกแทงสามแผลใหญ่ที่คอที่หน้าอกที่หลัง
ครับ แล้วก็ตามตัวก็มีรอยบาดอยู่หลายจุดเลยนะคะ ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นมีดพับสั้นที่หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วๆไป อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง
ไม่ใช่มีดจริงที่เด็กใช้ก่อเหตุนะคะของจริงจะเล็กกว่านี้
แต่เราได้ข้อมูลจากตำรวจมานะคะคือตำรวจบอกทีมข่าวว่าเนี่ย
มีดมันจะลักษณะแบบนี้ครับแต่เล็กกว่านี้หน่อยนี่ค่ะ
ส่วนน้องบอยตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลพุทธชินราชคุณหมอต้องทำซีทีสแกน
มีเลือดออกที่ช่องปอด มีเลือดกับน้ำที่เยื่อหุ้มหัวใจ
ซึ่งเป็นจุดที่อันตรายมาก เมื่อคืนต้องผ่าตัดด่วน
ตอนนี้ฟื้นแล้วออกจากไอซียูแล้วแต่ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้
ต้องเฝ้าระวังว่ายังมีเลือดออกเพิ่มอีกไหมแล้วก็ต้องระวังเรื่องแผลติดเชื้อด้วย
เมื่อคืนแม่และญาติของเด็กที่ก่อเหตุก็ขอโทษแม่น้องบอยนะคะ
แล้วก็นั่งเฝ้าด้วยความเป็นห่วงแหละเฝ้าจนถึงตีสองหลังผ่าตัดเสร็จ
แม่ของเด็กคู่กรณีบอกว่า ลูกเก็บกฎ เพราะน้องบอยคนเจ็บเนี่ย
แกล้งตั้งแต่มหนึ่งจนถึงปัจจุบันยังแกล้งอยู่ลูกก็เลยเก็บกฎก็เลยไปแทงน้องบอย
แม่ของน้องบอยบอกว่าอุ้ยมันใช่เหรอลูกแม่ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นนะ
ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนนะก่อนหน้านี้ไม่เคยทะเลาะอะไรกับใคร
ถ้าเคยทะเลาะชกต่อยหรืออะไรต้องมีแผลกลับบ้านมาบ้างแหละแม่บอกน้องบอยเนี่ยไม่มีเลย
ทีนี้ค่ะแม่ของน้องบอยก็ยังคาใจเพราะตอนนี้ทางโรงเรียนยังไม่อธิบายอะไรเลยนะคะ
จากบอกแค่ว่าลูกแม่เนี่ยแกล้งเพื่อนที่เป็นคู่กรณี
อันนี้โรงเรียนบอกแม่นะว่าน้องบอยแกล้งเพื่อนที่มาแทงเนี่ยตั้งแต่มหนึ่งยันมสาม
เขาก็เก็บกฎเลยเอามีดมาแทงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังเปิดเรียนแค่ไม่กี่วัน
ซึ่งเป็นการเรียนแบบสลับวันด้วยนะยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะ ลุงของเด็กก็บอกว่ามันน่ากังวลตรงที่โรงเรียนดังขนาดนี้
มีเด็กนักเรียนเป็นพันปล่อยให้เด็กเอาอาวุธมีดมาแทงกันแบบนี้ได้ยังไง
เวลามีเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยคุณครูกลัวเสียชื่อของโรงเรียนเนี่ย
แล้วก็มาบอกญาติญาติบอกว่าอย่าเอาเรื่องกันได้ไหมยอมความกันได้ไหม
ทางโรงเรียนจะรับผิดชอบให้เองทั้งหมดอะไรเงี้ยคือฟังแล้วมันไม่สบายใจอะ
มันมันมันเป็นมันเป็นยังไงเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอ่า
มามาบังคับจิตใจของพ่อแม่ไหมให้ยินยอมอย่างนี้มันไม่ใช่ไง
กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายใช่ไหมเราก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายตามขั้นตอนเบื้องต้นก่อน
ไม่ใช่ว่าโดนแทงแล้วบาดเจ็บสาหัสห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ย
ครูบอกว่าไม่ให้เอาเรื่องกันอย่างนี้มันไม่ใช่ไง ลุงของน้องบอยคนเจ็บอะนะ
บอกว่าถ้าชกต่อยกันธรรมดาไม่มีอาวุธอะไรเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองก็พอรับได้แหละ
ก็เด็กอะนะวัยรุ่นแต่เอามีดมาแทงกันปางตายแบบนี้ไม่มีใครรับได้
ทางผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกค่ะบอกว่าได้มีการสอบปากคำ
ครอบครัวของน้องบอยที่บาดเจ็บนะคะสอบปากคำทางครอบครัวก่อน
แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาทางคู่กรณีเพราะว่าต้องรอเรื่องของบาดแผลของน้อง
ดูว่าน้องบอยอาการหนักขนาดไหนสาหัสไหมแต่คดีนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เป็นคดีเยาวชนคือต้องรอให้น้องบอยเนี่ย
อาการดีขึ้นก่อนถึงจะมีการพูดคุยตามขั้นตอน
มีทีมสหวิชาชีพมาร่วมคุยด้วย ส่วนกล้องวงจรปิดในโรงเรียนมีไหม
บันทึกภาพได้ไหม ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบนะ อืม
ครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทีมข่าวก็คุยกับผู้ปกครองของเด็กฝั่งก่อเหตุ
เบื้องต้นเขาบอกว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร ส่วนความเคลื่อนไหวทางโรงเรียน
เช้าวันนี้ผู้มนุยการโรงเรียนกับคุณครูก็มาเยี่ยมน้องบอย
เอากระเช้ามามอบให้กับคุณแม่น้องบอยแล้วก็บอกว่าพร้อมจะช่วยเหลือในทุกด้าน
จริงแล้วทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับทางโรงเรียนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทางผู้บริหารของโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งก่อนอืม
ขอตรวจสอบข้อที่จริงอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนถ้ามีหลักฐานปรากฏชัดที่มันชัดมากขึ้น
จะแถลงให้ทราบกันทีหลังแต่ณวันนี้เนี่ยทางโรงเรียนบอกว่าไม่สะดวกจะให้คำตอบอะไร
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปเห็นเฟซบุ๊กของคุณแม่น้องบอยที่บาดเจ็บนะคะ
คุณแม่ก็โพสต์เอาไว้แบบนี้เพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าฝั่งเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาบอกกับผู้ปกครองเขาว่าน้องบอยเนี่ยทำร้ายเขาตั้งแต่มหนึ่งยันม๓
จนเขาเก็บกฎเอามีดมาแทงแม่ก็เลยต้องโพสต์ว่าขอชี้แจงไขข้อข้องใจอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอให้ลูกแม่หายก่อนถึงจะบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ
เพราะว่าเหมือนกับมีข่าวออกมาว่าคุณแม่บอกว่าลูกของแม่ก็ไม่เคยรังแก่ใครนะ
คุณแม่ก็เลยโพสต์บอกว่าคือแม่ก็ไม่ได้เข้าข้างลูกนะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายลูกแม่เนี่ยโดนหนักถึงขั้นแบบสาหัส
ก็เลยอยากให้รอฟังความให้รอบด้านก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินลูกชายหรือว่าตัวของแม่ของเด็กที่เจ็บ
คือคำถามที่ว่าอ้าวปล่อยให้เอามีดเข้าไปได้ยังไงไปแทงกันในห้องน้ำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
คือผมก็แม่เราก็เรียนโรงเรียนกันมาใช่ไหมคือโรงเรียนเนี่ย
เด็กผู้ชายโดยเฉพาะเด็กถ้าจะเอาอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็มีเล็ดลอดเข้าไปได้แหละ
ปฏิเสธไม่ได้จริงจริงเรื่องแบบเนี้ย ส่วนจะไปดักทำร้ายกันตรงมุมไหนอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปไล่ดูกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะขณะนั้น แต่ก็ต้องป้องกันแหละ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ แต่น้องน้องนะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปปรึกษาคุณครูบอกผู้ปกครองนะและให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้
คือถ้าเราตัดสินใจด้วยกันไปไล่ทำร้ายกันไปเอาคืนกันเนี่ย
คือเรื่องมันยาวไม่จบ เสียอนาคตด้วยนะครับใช่มันไม่จบ ค่ะ